ช่วงแรกพูดคุยกันถึงสัตว์โลกน่ารักกันก่อน
ใช่เขามีวิธีคลายร้อนแบบแปลก
แต่สำหรับเจ้าควายหรือว่ากระบือเนี่ย
โอ้โหต้องบอกเลยว่าการลงไปจมอยู่ในโครนของเขาเนี่ย
มันเป็นเรื่องราวธรรมดาในการลงไปเพื่อที่จะคลายร้อน

พอลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้ครับ

ทีนี้ก็เดือดร้อนคนก็ต้องไปช่วยแล้วครับ
คุณดิฉันบอกแล้ว อย่าเกิดเป็นควาย เป็นที่มาของคำว่า
ถึงว่าจมปักรักเธอตลอดไป นี่ไง
ผมมีความรักที่แน่วแน่ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
คุณอยากเกิดเป็นควายใช่ไหมคุณจะได้มีเขาอยู่ข้างเราตลอดไงเออ ควายขาด
เขาไม่ได้ เพราะรักเขา มาก ค่ะ ควาย ก็ยัง ดี ไปที่ควายจมปากโคลนดีกว่า เอาล่ะไปดูกันหน่อยโอ้โหท่าทางน่าสงสารนะทั้ง โอ้โฮคุณเหรอ
สารคนหรือสงสารควายยังไง สงสารควายตัวนี้

ไปช่วยกันโอ้โหแต่ก็ได้เห็นถึงความสามัคคีนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยเจ้าควายตัวนี้มันคงจะเจอกับอากาศร้อนไง
ไม่ไหวแล้วโดดลงไปในปักโคนดีกว่าเพื่อคลายร้อน
แต่ปลักโคนบ่อนี้มันมีเหมือนเป็นหลุมพลางคุณผู้ชม
ลงไปปุ๊บมันขึ้นไม่ได้มันลึกเกินไป
โอ้โหเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนตรวจไฟป่าตำบลอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่มีนายเผ่าพงกัณฑาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเป็นหัวหน้าชุด
และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบเนี่ย
ผ่านเข้าไปเจอพอดีโชคดีจริงเจ้าควายตัวนี้ก็เลยได้รับการช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่ามันทั้งลึกและแถมเจ้าควายตัวนี้อ้วนใหญ่อีกต่างหาก
แถมติดอยู่ในบ่อโครนขนาดเริ่มเทิมเลย
ลำพังเจ้าของคนเดียวเขาบอกว่าเอาขึ้นไม่ไหวก็ต้อง ช่วยเหลือกันแล้วครับว่า จะ เออค่ะ
เอาขึ้นมาอย่างไรก็เอาไม้ไปงัด
เอาไปขุดบ่อข้างให้มันมีทางลาดทางสโลปขึ้นมา
เดินขึ้นมาก็พยายามพยายามอยู่พักใหญ่

นี่คือต้องใช้แรงกี่คนคะเนี่ย
หกคนนะคะ ใช่ครับคนที่หกนี่คือถ่ายคลิป
ใช่ ช่วยถ่าย คลิปเอาไว้บันทึกภาพความประทับใจนี้เอาไว้นะครับ เออ เนี่ยคุณดู โอ้โฮ
สุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้นะครับโดยพันตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นคนที่นำคลิปลงไปแชร์ในกลุ่มแอดไลน์หนึ่งเก้าหนึ่งของตำรวจ
แล้วก็ปรากฏว่า ผู้ที่เข้าไปชมเนี่ยเขาบอกว่ามาชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก
ความสามัคคีในครั้งนี้ที่ช่วยให้เจ้าควายตัวนี้นั้นรอดพ้นขึ้นมาได้
อีกนิดเดียว รถ ใน ที่สุดก็ ไหนไหนไหนเฮ้ย
นี่ปรบมือเย้ กว่ามันจะขึ้นมาได้

ใช่ทั้ง คนทั้งควาย แหละสะบักสะบอมเลย โอ้โฮ
จริงคุณแต่ว่าดีใจด้วยขึ้นมาได้แล้ว

แต่ว่าควายมันไม่อยากขึ้นมาหรือเปล่าคะคุณคะ อยากอยู่นานๆแบบ โอ๊ยเอา อยากแช่น้ำ เออ
ควายไปเนอะ ว่าเขาอยากขึ้นหรือเปล่า
แต่ผมว่ามันน่าจะอยากขึ้นแหละครับมันน่าจะแช่อยู่นานแล้ว
เนี่ยคุณขาแบบอ่อนแรงอยู่เหมือนกันนะ
แข้งขาอ่อนเลยพอได้แช่นงแช่น้ำเนี่ยนะ
คุณชนะทำเป็นเข้าใจทำเป็นรู้ดีแช่บ่อยมันสบาย
มันสบายมันอยู่ในอ่างแช่น้ำสบายพอขึ้นมาขาองขาอ่อน